คุณแต๊งพงศกรที่เป็นอดีตดาราดังเลยนะคุณ

แล้วก็เป็นแฟนเก่าของคุณแตงโมด้วย
คือตกอกตกใจมากคุณผู้ชมค่ะ

เขาโพสต์อะไรที่มันดูเหมือนว่าแบบตัดเพาะอะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองป่วยป่วยทั้งกายทั้งใจเลย
เป็นคนที่หมดหวังจากคนที่เคยมีความหวังเล็กอยากจะมีชีวิตที่ดี
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาโดนหักหลังแล้วก็ร่ายยาวแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนี้ตัวเองมองไม่เห็นความสุขเลย
แล้วคุณผู้ชมไปดูนะในแคปชั่นนะคะแต๊งเขาบอกว่า
เขาไม่ได้อยากจะออกมาเรียกร้องความสนใจอะไร
แต่เขากลัวว่า อาการป่วยจากโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยฆ่าตัวตาย
แล้วก็มีข้อความตัดเพาะไปถึงแฟนสาวที่เลิกรากันไปด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยแค่อยากจะให้เขาเป็นตัวอย่าง
ของคนที่ถูกละเลยและคนที่ไม่ให้ความสำคัญ
กับอาการป่วยโรคซึมเศร้าจะได้ไม่มีใครมาทำล้อเล่นกับคนป่วยอีก

รวมไปถึงโพสต์ล่าสุดที่เราเห็นกัน
ก็คือเป็นโพสต์ที่เขาขับรถออกจากบ้านไป
โดยที่ไม่ทราบว่าขับรถไปที่ไหน

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า

เขาก็โพสต์เป็นทีละวันเลยว่าวันนี้เขารู้สึกยังไง
ไล่ไปไล่ไปจนมีภาพหนึ่งเป็นภาพที่เหมือนเขาไปชั่งน้ำหนัก
แล้วเขาบอกว่าน้ำหนักเขาลดลงมาจากห้าสิบเก้าเหลือห้าสิบสาม

เขาบอกผอมที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเกิดมาเลยนะคะ
หลายคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นห่วงเป็นใยกันไป
แต่ล่าสุดนะแฟนโล่งใจได้เลยเพราะว่า
ในไอจีของคุณแต๊งตอนนี้คุณเห็นไหม
เขาลบภาพที่เป็นเกี่ยวกับดราม่าหรือว่าตัดเพาะทั้งหมดออกไปแล้ว

เหลือแต่เนี่ยหน้าว่างสามรูปที่เป็นสีขาวแบบนี้หน้าเปล่าเรียงกันนะคะ
ให้กำลังใจคุณแต๊งเยอะมากเลยนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเขาต้องการกำลังใจที่ดีมาก
ทีมข่าวของเราพยายามแล้วค่ะติดต่อไปหาคุณแต๊ง

ติดต่อไปยังอดีตแฟนสาว
เพื่อที่จะอยากรู้ความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้คุณแต๊งอยู่ที่ไหน
ทำยังไงบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถติดต่อได้
ยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตกับทางบันเทิงไทยรัฐอีกทีนึงนะคะ
ว่าคุณแต๊งติดต่อได้หรือยังยังไง
แต่ตอนนี้คือสบายใจโล่งใจแล้วว่ามีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมแล้ว
ว่าเขายังคงเห็นข้อความต่างหรือเห็นข่าวต่างที่เกิดขึ้น

เราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะเรื่องร้ายนะคะ